หลังจากเมื่อวานนี้นะครับที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ที่จังหวัดนครราชสีมารับฟังปัญหาต่างๆ แล้วก็สร้างสีสันไม่ว่าจะเป็นการหยอดคำหวานนะครับว่าคนอีสานน่ารัก แล้วก็พูดกับกบไปแล้ว
มาวันนี้ครับในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่ประชุมก็ได้มีมติอนุมัติงบประมาณให้กับโครงการสำคัญสำคัญหลายโครงการนะครับโดยเฉพาะการแก้ไขแบบก่อสร้างรถไฟทางคู่เพื่อยกระดับเหนือพื้นดินช่วงผ่านตัวเมืองนครราชสีมาและอนุมัติร่างสัญญาโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนเส้นทางกรุงเทพนคร

เพราะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทุกคนลงไปรับฟังปัญหาด้วยตนเอง เพื่อรับกลับมาขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรม

ไม่เพียงเท่านั้นยังอนุมัติงบประมาณกว่า สองพัน ล้านบาท
พัฒนาลุ่มน้ำในพื้นที่ภาคอีสาน ครอบคลุม สิบแปด จังหวัด
เน้นการก่อสร้างแก้มลิง ปรับปรุงอ่างเก็บน้ำ ผนังกั้นน้ำ
ฟื้นฟูแหล่งน้ำ และปรับปรุงเส้นทางการระบายน้ำ
รวมทั้งยังเห็นชอบให้กรมทรัพยากรน้ำ กรมชลประทาน
และกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เสนอแผนโครงการที่มีความจำเป็นในการเพิ่มการกักเก็บน้ำ
แปด จังหวัดภาคอีสาน ในวงเงินปีงบประมาณ สองพัน
ทั้งหมด สามร้อยสี่สิบแปด โครงการ วงเงิน แปดพันแปดร้อยยี่สิบ ล้านบาท
ซึ่งจะเพิ่มเนื้อที่เก็บกักน้ำในภาคอีสานได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร
ตามแผนบริหารจัดการน้ำระยะที่สองของคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรียังเห็นชอบตามที่กระทรวงคมนาคม
ขออนุมัติร่างสัญญาโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน
เส้นทางกรุงเทพนครราชสีมา ฉบับที่ สองจุดหนึ่ง
งานจ้างออกแบบรายละเอียดโครงสร้างพื้นฐานด้านโยธา
วงเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก ล้านบาท และฉบับที่ สองจุดสอง
การคุมงานก่อสร้าง รวมทั้งอนุมัติงบกลางรายการเงินสำรองจ่าย
เพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นวงเงิน สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านบาท
เพื่อฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ
เสร็จสิ้นภารกิจ นายกรัฐมนตรียังสร้างสีสันและความเป็นกันเอง
ทดลองเป็นช่างภาพและถ่ายรูปร่วมกับสื่อมวลชนทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค